แฉแหลกแยกวิภาสัปดาห์นี้นะคะ
เจวิเขาจะแฉเรื่องพฤติกรรมอะไรรู้ไหม
ยังไง คู่รักในวงการบันเทิงค่ะ
ที่รักนี้ต้องพังเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยมั่วไม่เลิก
เขาบอกว่าน้องนางเอกที่เป็นแฟนเนี่ยนะ
โอ้โหชอกช้ำกะหล่ำปลีมากเลย
เบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไงจริงเท็จยังไง

ข่าวเช้าร้าวฉานสถานวงการมาอีกแล้วจ้า

เมื่อสี่เดือนของคู่รักมุ้งมิ้ง
ที่ใครๆก็อิจฉาในความน่ารัก

ใกล้ได้ขึ้นแท่น number one
ช่วงหลังฝ่ายชายโคจรไปทำงานในแวดวงนางแบบ
เหมือนใจมันสั่นทนแรงเสียดทานความสวยความเซ็กซี่ไม่ไหว
เลยปฏิบัติการนอกใจแบบลับๆ
เผลอไปปิ๊งนักร้องสาวขายาว

อะบอกก่อนไม่ใช่น้ำตาลจ้า

เพราะมีคนเห็นนักแสดงหนุ่มซุ่มควงนางแบบ
แอบมีมงกุฎไปเที่ยวผับดังย่านทองหล่อ
เผอิญเพื่อนของนางเอกเสียงสองไปเจอเข้า
งานนี้เลยโป๊ะแตกแยกทองหล่อค่ะ
เรื่องถึงหูแฟนตัวจริงก็เลยปรี๊ดแตก
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฝ่ายชายแอบวอกแวกนอกใจ ก่อนหน้านี้มีเยอะเป็นเพลอเกวี
น เจอไลน์ลับบ้าง direct message นัดสาวอื่นกินข้าว หนักสุดคือถุงยางอนามัยในรถเวอร์ชั่นใช้แล้ว
และนี่คือเรื่องปรี๊ดสุด
จนฝ่ายหญิงทนไม่ไหวระเบิดลงตู้มสนั่นวงการ
และเค้นคำตอบจากทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงคนใหม่
ก็ยังปากแข็งบอกไม่ใช่ ไม่มีอะไรเกินเลย
โอ้ยตาย พูดแล้วฉี่ช้ำแทน
ไม่ว่าเร็วๆนี้ฝ่ายเพื่อนของนางเอกเสียงแบ๊ว
กำลังจะขอภาพจากกล้องวงจรปิดผับดัง
ที่มีหุ้นส่วนเป็นดาราเหมือนกัน
มาโชว์หลักฐานจับเท็จ พวกลักกินขโมยกิน
แม่อยากรู้นัก เธอคือใคร ทำไมร้ายกาจถึงเพียงนี้

ปัว
ใครอะบอกไม่ถูกเดาไม่ถูกเลย

ถ้าใครรู้ค่ะมาบอกหน่อยมาเมาส์หน่อยนะคะ
ในเพจบันเทิงไทยรัฐเข้าไปในเฟซบุ๊คหน่อยนะจ๊ะ